ระทึกขึ้นเป็นเหตุไฟไหม้เรือยอชต์หรูมูลค่านับสิบล้านบาทนะคะตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดนะคะว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากอะไรกันแน่
ตำรวจแล้วก็หน่วยพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปตรวจสอบ ดู ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะว่าเกิดจากอะไร มาดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะเนี่ยค่ะ ค่ะ
ควันไฟขโมงแบบนี้เนี่ยนะคะหลังจากที่ลูกเรือเนี่ยเขาเห็นแบบนี้แล้วก็เลยแจ้งไปที่ตำรวจโรงพักถลางค่ะ
ตำรวจโรงพักถลางก็เลยประสานไปยังปภจังหวัดภูเก็ตแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงช่วยกันระดมกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมกับรถดับเพลิง
เพื่อร่วมกันควบคุมเพลิง ก่อนประสานไปยังตำรวจน้ำ ตำรวจท่องเที่ยว แล้วก็สำนักงานเจ้าท่าภาคที่ ห้า จังหวัดภูเก็ต
เพื่อร่วมกันตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คือพยายามที่จะระดมสรรพกำลังทุกอย่างไปที่เรือลำนี้ไปช่วยกันสกัดเพลิงฉีดน้ำเนี่ยนะคะ
คือจุดที่เรือลำเกิดเหตุจอดอยู่เนี่ยมันห่างจากฝั่งตอนปลายสุดของท่าเรือห่างไปสักประมาณห้าร้อยเมตรค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ยากต่อการที่เจ้าหน้าที่เองเขาจะเข้าไปสกัดเพลิงเนี่ยนะคะ
เรือลำที่จอดอยู่ห่างจากทะเลห่างจากตอนฝั่ง
ตอนปลายสุดของท่าเทียบเรือสักประมาณห้าร้อยเมตร
ทำให้ไม่สามารถเข้าไปดับเพลิงได้
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องให้ลูกเรือ ตัดเชือกที่ผูกไว้
เพื่อให้เรือลอยออกจากจุดจอดเรือ
เนื่องจากเกรงว่าเปลวเพลิงจะลุกลามบานปลาย
ไปติดเรือยอดลำอื่นที่จอดอยู่ใกล้เคียงนะคะ
ที่สำคัญทำให้รถดับเพลิงไม่สามารถเข้าไปดับเพลิงข้างในได้
เพราะว่ามันอยู่ในสุด กว่าจะเข้าไปถึงทางมันก็แคบเนี่ยนะคะ
ต้องใช้เรือลำเลียงเจ้าหน้าที่ออกไปช่วยใช้น้ำ
จากอุปกรณ์ดับเพลิงฉีดน้ำของท่าเรือฉีดสกัด
แต่ก็ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้
เปลวเพลิงยังคงลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
เจ้าหน้าที่จึงต้องมีการลำเลียงสายดับเพลิงทั้งหมด
ต่อเข้าไปตามเส้นทางของท่าเรือ
ให้ไปถึงจุดใกล้เคียงที่สุดเพื่อฉีดน้ำสกัด
แต่ทุกอย่างมันเป็นไปด้วยความยากลำบาก
เพลิงได้ลุกลามขึ้นไปชั้นบนของเรือ
แล้วก็ตอนนั้นไม่มีทีท่าว่าจะสงบลงนะคะ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ปภได้มีการสั่งการให้
เร่งนำเรือที่จอดบริเวณใกล้เคียง

เนี่ยเขาจอดติดๆกันแบบเนี้ย เออ คุณผู้ชมต่อมาค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมกับหน่วยงานที่

ขึ้นผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็คือนายภัคพงศ์ทวิพัฒน์เนี่ยนะคะ ทีนี้จากการ
สอบถามเบื้องต้นทราบว่าเรือที่เกิดเหตุเพลิงไหม้
ขณะเกิดเหตุมีเพียงลูกเรือที่เฝ้าเรืออยู่คนเดียวเท่านั้น
ไฟได้ลุกลามจากบริเวณท้ายเรือ
ซึ่งลูกเรือได้พยายามที่จะใช้ถังดับเพลิง
แต่ก็ไม่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้
จึงตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ

คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ได้มีการลากเรือออกไป
ที่กลางทะเลใกล้กับชายฝั่งเกาะนาง

พร้อมกับเรือสามลำยังคงระดมฉีดน้ำสกัดเพลิง
ซึ่งภายในเรือตอนนี้เนี่ยโอ้น่ากลัวด้วยนะ
เพราะว่ามีน้ำมันอีกกว่าสามร้อยลิตร
แล้วก็ด้านในของเรือตอนนี้ไปดูสภาพวอดแล้วค่ะ
ถูกไฟไหม้ใช่ค่ะส่วนสาเหตุอย่างที่บอกไปว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะ
ค่ะแต่ว่าข้อมูลที่ได้รับมาเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากระบบไฟฟ้าภายในเรือนั่นแหละ
มีความขัดข้องร่วมกับระบบความร้อนสะสมในตัวเรือ
ระบบนี้มันประกอบกันจนทำให้เกิดเพลิงไหม้ขึ้นมา
แต่ว่าประเด็นอื่นการลอบวางเพลิงอะไรต่างนี่ยังไม่ได้ตัดทิ้งไปนะคะ